เคสนี้ปืนลั่นหรือตั้งใจฆ่าต้องมาหาคำตอบกันนะคะ มีหญิงสาววัย ยี่สิบ ปีคนนึงค่ะ
เสียชีวิตอยู่ที่กระท่อมกลางนาในพื้นที่จังหวัดชายภูมิ ครับ
สภาพศพเนี่ยโดนยิงเข้าที่เหนือขมับด้านซ้าย ทั้งพ่อและแม่คนตายบอกมั่นใจเลยว่าคนก่อเหตุ
ลูกเขยนั่นแหละก็คือสามีของเธอเองนะคะ
เพราะลูกเขยเนี่ยติดยาและเชื่อว่าก่อนเกิดเหตุน่าจะต้องทะเลาะกัน ตำรวจสภเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิลงพื้นที่เกิดเหตุค่ะ
พบร่างของนางสาวอริสรานะคะหรือว่าคุณเยลวัยยี่สิบปี
มีร่องรอยถูกกระสุนเจาะเข้าไปที่เหนือขมับด้านซ้าย พ่อผู้ตายบอกว่าตอนตีห้าค่ะ
ได้รับโทรศัพท์แจ้งบอกว่าลูกสาวถูกยิงเสียชีวิตพ่อ

มั่นใจเลยว่าต้องเป็นฝีมือของธวัฒน์
หรือว่าในหลอยลูกเขย
ที่เพิ่งมาอยู่กับลูกสาวได้สองเดือน
คืออยู่กินกันฉันสามีภรรยานะ
แต่ยังไม่ได้แต่งงานกัน

ปืนมันลั่นผมไม่ได้ตั้งใจ

เราติดยาทะเลาะกันใช่ไหม

นายธวัฒน์เพราะก็ถือเป็นผู้ต้องสงสัยถูกไหมคะ

ยาบ้า แปดสิบเจ็ด เม็ดค่ะ

ผมไม่ได้ตั้งใจยิงจริงครับคุณตำรวจคือผมอะทำปืนลั่นตำรวจก็เลยถามว่าลั่นได้ยังไง
ก็ผมเอาปืนออกมาเช็ด แล้วมันก็ลั่นโป้งขึ้นมาเลย
ตำรวจบอกว่าลั่นแม่นเหมือนกันเนาะเดี๋ยวดูวิถีกระสุนจะรู้ว่าลั่นไม่ลั่น
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเท่าไหร่นะคะก็เก็บรอยนิ้วมือแฝงเก็บคราบเขม่าวดินปืนหลักฐานต่างๆส่งตรวจ
แจ้งไปก่อนสามข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้า
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่นะคะ กระท่อมจุดเกิดเหตุเนี่ย ทางเข้าสองข้างทางเป็นทุ่งนาหมดเลยค่ะ
ไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่เลยมีแค่กระท่อมที่ชาวบ้านสร้างไว้เป็นเพลิงพักหลังจากทำนาเท่านั้นเอง
ซึ่งกระท่อมจุดเกิดเหตุนี่ต้องขี่รถเข้าไปในซอยห่างจากถนนหมู่บ้านประมาณสองร้อยเมตรนะคะ
หน้ากระท่อมมีขวดเบียร์วางอยู่สามขวดในห้องนี่ก็ที่นอนข่าวของอะไรกระจัดกระจายไปหมดเลย
แล้วก็มีคราบเลือดของคนตายติดอยู่ที่ที่นอนด้วย
ไปที่บ้านของคนตายค่ะอยู่ห่างจากกระท่อมประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะคะ ได้คุยกับแม่แล้วก็น้าของคนตายค่ะ
แม่กับน้านี่เอามือถือของลูกสาวมาให้ดูอะ บอกดูสิ ภาพหน้าจอนี่เป็นรูปคู่นะ รูปคู่กับลูกเขยอะ
แต่ว่าที่หน้าจอมือถือเนี่ยเลือดเต็มเลยนะ แม่กับน้าเล่าแบบนี้ค่ะตีสี่ลูกสาวโทรมา
แต่แม่ไม่ได้รับเพราะว่าอยู่ในช่วงการเดินทางเนี่ยแม่ให้ดูเห็นไหมลูกโทรมาเป็นสีแดงคือเป็นมิสคอล
ตีสี่ห้าสิบแปดนาทีไม่ได้รับ จนกระทั่งสักตีห้า คนข้างบ้านโทรมาบอกว่าได้ยินเสียงปืน
แล้วก็เห็นรถโรงพยาบาลเข้าไปที่กระท่อม ตกใจมากก็โทรกลับไปหาลูกเขยว่าเกิดอะไรขึ้น
ถึงรู้ว่าลูกถูกยิงตาย แม่บอกว่าปกติลูกสาวจะไปนอนที่นาเพื่อเฝ้าควายแล้วก็เฝ้านาให้พ่อ
บางครั้งก็แค่ไปแล้วกลับ บางวันก็นอนที่กระท่อมเลย แม่บอกแม่เชื่อเหมือนพ่อสุดใจเลยว่า
ลูกเขยน่าจะทะเลาะกับลูกสาว ด้วยเรื่องที่ติดยาเสพติด แล้วก็ก่อเหตุยิงลูก
ไม่น่าใช่ปืนลั่นเพราะเท่าที่ถามจากตำรวจแม่บอกว่าตำรวจเล่าให้แม่ฟังว่า
ไอ้ปืนแบบนี้มันลั่นไม่ได้
ทราบดอกเพราะว่าเขาบ่เป็นคนบ้านนี้ เพิ่งคบกันได้สองเดือนเอง เขาเพิ่งคบกันเพิ่งอยู่น้ำกันได้สองเดือน
ยนน่ะ ประวัติประวัติเขาก็คือถูกจับปืนถูกถูกจับปืนถูกจะอันคดียาบ้า ถ้าลูกเขยดูอยู่เนี่ยแม่อยากจะบอกอะไรเขาไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้น อยากให้เขาเว่าความจริง ก็อยากให้เขาเว่าความจริง ความจริงว่าเขาได้เฮ็ดลูกสาวเขา
เพราะเหตุใดยังเฮ็ด ถ้าเป็นยังเป็นเรื่องยังกันยังได้เฮ็ดกันลงแบบนี้
ก็ญาติพี่น้องเขาก็บอกมาถามข้าวถามข้าวเขาซะเลย
มันบ่ล่ะจะว่าแล้วความรู้สึกของเขาน่ะถ้าเกิดกับครอบครัวของเขา
เขาสิเป็นแบบใดเขาสิมีความรู้สึกแบบใดกับ
ด้านเพื่อนสนิทของผู้ตายนะคะบอกว่า
ก่อนหน้านี้ผู้ตายโทรมาปรึกษาเธอเป็นประจำในเรื่องของแฟนนุ่ม
ว่าอยากจะอยากจะถอยห่างและอยากจะแบบว่าเลิกกับคนนี้เลย
เหนื่อยใจมากนั่งทะเลาะกันทุกวัน
แต่เพื่อนไม่ได้บอกค่ะว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
เธอก็ให้คำแนะนำไปแบบกลางอะเนาะ
ก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็ถอยออกมาก่อนก็ได้
ออกมาพักออกมาดูออกมามองดูก่อน
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอก็พูดเหมือนกับพ่อกับแม่แหละค่ะว่า
เธอเชื่อว่าฝ่ายชายตั้งใจยิงเพื่อนเธอไม่น่าใช่ปืนลั่น ก่อน

แม้ตอนแรก ฝ่ายแฟนหนุ่มของคนตายจะบอกว่าปืนลั่นใช่ไหมคะแต่สุดท้ายตำรวจเขาไม่เชื่อ ครับ
เค้นแล้วเค้นอีกสอบแล้วสอบอีกสุดท้าย ยอมรับค่ะ ยอมรับว่าเป็นคนยิงแฟนสาวจนตายจริงๆเพราะทะเลาะกันอย่างรุนแรง แต่ตำรวจบอกว่าขอไม่เปิดเผย
ว่าทั้งคู่ทะเลาะกันเรื่องอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้นำตัวในหลอยไปฝากขังที่ศาลจังหวัดภูเขียวจังหวัดชัยภูมิแน่นอนค่ะ